คุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นร้อนสุดๆจนต้องผุดแฮชแท็กนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักร้องขวัญใจคนนี้เลยนะคะ

คือเธอเนี่ยโดนแอนตี้แฟนคลับนะคะสร้างอินสตาแกรมขึ้นมาค่ะ
พร้อมโพสต์ข้อความขู่ฆ่าค่ะ
ในวัน comeback stage นะคะโดยมีข้อความเนี่ยแหละค่ะ
ฉันเตรียมปืนไว้เรียบร้อยแล้วนะนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้โพสต์ภาพรูปฝังศพ
และถึงแม้จะเป็นแค่คำขู่ลอยบนโลกออนไลน์ค่ะ
ตอนนี้มีมาตรการเข้มงวดออกมาเพื่อปกป้องศิลปินค่ะ

สี่สาวจะ comeback นะคะในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ซึ่งน้องจริงตอนนี้ก็มีผลงานหลากหลายนะคะ
น้องเป็นคนที่มีความสามารถมากแต่จริงแล้ว
ตรการเรื่องของความปลอดภัยกาดของที่เกาหลีเนี่ย

ก็หมดกังวลกันไปได้นะสำหรับแฟนของลิซ่านะคะ